มาตรวจสอบเรื่องของตัวเลขผู้ติดโควิดสิบเก้าประจำเมื่อวานนี้นะฮะ
คุณผู้ชมครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เช้าวันนี้ด้วย
ดูตัวเลขของเช้าวันนี้เลยนะฮะประจำวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละครับ
ยังเยอะอยู่นะฮะ สี่พันเจ็ดร้อยสี่ รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้
ย้ำแบบนี้ว่ายังไม่รวมเรื่องของสายพันธุ์ใหม่เนาะยังไม่ได้มีรายงานอย่างเป็นทางการว่าในไทยมีหรือยังกับโอมิครอนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตยังก็เยอะอยู่นะครับยี่สิบเจ็ดศพกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
อากาศเย็นแบบนี้หนาวแบบนี้เชื้อโรคอยู่ในอากาศได้นาน
ระวังกันด้วยกับเรื่องของโควิดสิบเก้าซึ่งเรายังคงต้องระวังกันต่อไปนะครับ
ที่จับตามอง สามสิบแปด ประเทศที่มีการประบาดของโอมิครอนแล้วนะครับ
รวมถึงประเทศใกล้กับประเทศไทยด้วยนั่นก็คือมาเลเซีย
มาเลเซียนะฮะจากกรณีที่พบนักศึกษาที่กลับจากแอฟริกาใต้และผ่านการกักตัวนะครับ
แล้วก็พบว่าติดเชื้อสายพันธุ์กลายพันธุ์โอมิครอนนี้ทำให้บ้านเรามีความกังวลเหมือนกัน
ทางด้านสาธารณสุขก็ต้องเข้มงวดในเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ซึ่งนายแพทย์สุเทพเพชรมากผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ออกมาย้ำนะครับบอกว่าที่ผ่านมาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เนี่ย
มีการสุ่มตรวจสายพันธุ์โควิดอย่างต่อเนื่อง
ก็มีการสุ่มตรวจประมาณ หนึ่งพัน ตัวอย่างต่อเดือนนะครับ
สุ่มตรวจใน สี่ กรณีอะไรบ้าง
ลักลอบเข้ามาแล้วติดเชื้อ
กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์
และ สี่ การตรวจหาสายพันธุ์จากผู้ที่ติดเชื้อและเสียชีวิตนะครับ
ไม่อยากให้ประชาชนนั้นตื่นตระหนก
แต่ก็ย้ำว่าต้องเฝ้าระวังให้มากขึ้น
แล้วก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าการป้องกันตามแนวชายแดนทำได้ยาก
แม้จะวางกำลังขนาดไหนก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์

ทางด้านของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

บอกถึงกรณีข่าวลือว่ามีผู้ที่เดินทางกลับมาจากทวีปแอฟริกาติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนแล้วก็เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรเรื่องนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็บอกว่าทางกรมเนี่ยมีหน้าที่โดยตรงในการตรวจหาสายพันธุ์
และยังไม่มีรายงานว่าพบสายพันธุมิครอนในประเทศไทย
หากพบจะรีบแถลงข่าวให้ประชาชนทราบอย่างแน่นอน
ไม่มีการปิดบังข้อมูลข่าวสารนะครับ
ทางด้านรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
พลตำรวจตรีอาชญนไกรทอง
ก็บอกถึงความกังวลว่าเชื้อโอมิครอน
หลุดลอดเข้ามาทางชายแดนไทยมาเลเซีย
บอกว่าตอนนี้ทางตมเองตรวจคนเข้าเมืองเองนะครับ
ได้ยกระดับมาตรการในการป้องกันการลักลอบเข้าเมือง
ทางชายแดนเป็นขั้นสูงสุดแล้ว
เพื่อสกัดการเข้าเมืองผิดกฎหมาย
แล้วก็ป้องกันการนำเชื้อโอมิครอนเข้าสู่ประเทศนะครับ
ส่วนการตรวจสอบหาบุคคลที่เดินทางมาจาก แปด ประเทศ
เสี่ยงสูงในทวีปแอฟริกาที่เดินทางมาก่อนที่บ้านเรา

เรื่องของการเฝ้าระวังจากแปดประเทศนี้
แล้วก็ไม่ให้มีการเดินทางเข้ามาจากแปดประเทศนะครับ
ก่อนหน้านั้นมีคนที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกา
และอยู่ในบ้านเราสองร้อยสี่สิบแปดคน
คือตอนนี้มีการหาพบแล้วนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
นำเข้าตรวจปรากฏว่าไม่พบการติดเชื้อนะครับ
แล้วก็กำลังเร่งตามหาคนที่เหลืออีกนะครับ
อีกกว่า ห้าร้อย คนที่เดินทางมาจากประเทศในทวีปแอฟริกา

ตอนนี้ทางตมเขายืนยันบอกว่าหาตัวพบหมดแล้วนะ
ตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วผลออกมาไม่ติดเชื้อเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนกรณีของลิซ่าแบ็คพิ้งหรือว่านางสาวละลิสามโนบาลนะครับ
หนึ่งในนักร้องเกอร์กรุ๊ปเกาหลีที่ติดโควิด สิบเก้า
นี่บริ้งคนไทยก็เป็นห่วงอยู่นะครับ
ได้แจ้งข่าวดีแล้วนะฮะว่าลิซ่าแบ็คพิ้งหายป่วยโควิด
แล้วก็พ้นช่วงกักตัวหลังหายป่วยเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ สี่ ธันวาคมนะครับ
ดาลิซ่าก็ออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเป็นครั้งแรกแล้วนะฮะ

ที่มีผู้ติดตามอยู่กว่า หกสิบแปด ล้านฟอลลอเวอร์นะครับ
โดยมีแฟนเข้าไปคอมเมนต์
ให้กำลังใจลิซ่าเป็นจำนวนมาก
แล้วก็นี่รูปหัวใจเต็มหน้าฟีดเลยนะฮะ
ให้กำลังใจกันตั้งแต่รู้ว่าตอนป่วยแล้วนะคะ
ซึ่งคุณลิซ่าเองก็ได้ฉีดวัคซีนครบโดสไปแล้วก่อนหน้านี้